ใครที่ช่วงนี้เริ่มจะหิวแล้วสายแบบนี้ยังไม่ได้หาอะไรรองท้อง
พาไปหาอะไรกินอร่อยกันหน่อยไปที่จังหวัดมหาสารคาม
พาไปร้านข้าวแกงร้านข้าวแกงร้านนี้อาจจะเป็นร้านข้าวแกงธรรมดาธรรมดา
แต่ว่ามันทำให้เราอิ่มท้องและก็สบายกระเป๋าเพราะว่าราคาเขาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท
เมนูก็หลากหลายสะอาดน่ากินไปกันเลยที่ร้านข้าวแกงยี่สิบบาท
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนนะคะสายมหาสารคามวาปีปทุมตำบลแวงน่างอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ร้านนี้เขาว่ากันว่าเป็นร้านข้าวแกงที่อร่อยเด็ดแทบทุกเมนู
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดอะไรก็แล้วแต่ อร่อยในพริบตา
ต้องมาร้านไหน ก็เด็ดจริงๆร้านนี้เขาว่ากันอย่างนี้ที่สำคัญทางร้านเนี่ยเขาตักให้แบบ ไม่งกอะ
คุณดูผักก็มาไม่ได้เป็นแบบอะไรนะวิญญาณไก่
มาเป็นชิ้นใช่มาเป็นชิ้นวิญญาณไปไหนแล้วไม่รู้
คือ จัดเนื้อไก่ให้แบบเต็มเต็ม ใช่ข้าวก็เนี่ยพูนเลยพูนจานไปเลยนะคะ
กับข้าวก็เยอะเยอะเน้นเนื้อเนื้อแน่นเลยลูกค้าก็เลยติดอกติดใจแวะเวียนกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเห็นให้เยอะพูนจานแบบนี้เขาขายจานละยี่สิบบาท เท่านั้น
น้องใบตองการที่ขายยี่สิบบาทแบบนี้ผมว่าเขาต้องมีที่มาที่ไปมีความฝังใจอะไรบางอย่าง
บอกว่าที่เขาให้เยอะถึงใจจุใจ
และขายในราคาสบายแบบนี้เนี่ยนะ

ที่มาที่ไปของการเปิดร้านขายข้าวแกงยี่สิบบาท

ว่าลูกชายมีเงินอยู่สามสิบบาท
แล้วก็เขาไปซื้อข้าวที่โรงงาน
เขาขายสามสิบห้าแต่เขาไม่ขายให้

ก็เลยวันนั้นก็คืออดข้าวคือไม่ได้กินข้าว
ก็เลยแบบลูกชายมีความรู้สึกว่า
อยากพอมีโอกาสก็จะมาทำตรงนี้
ให้คนที่เขามีตังค์น้อยได้กินข้าวด้วยลูก

นี่ไงฝังใจเจ็บใจ
คือแบบรู้สึกว่าทำไมอีกแค่ห้าบาท
ไม่ได้เหรอ คือมีสามสิบบาทแต่ร้านเขาขายสามสิบห้า บาท
ขอซื้อสามสิบได้ไหม งั้นขอสามสิบคือให้น้อยก็ได้ไม่เป็นไร
หรือว่าอย่างเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้เลยมาเปิดร้านข้าวแกงขายเอง
บาทไปเลยจัดไปไม่ต้องคิดเยอะแล้วเนี่ยคุณดูสิ
พูนจานแน่นจานขนาดนี้ผัดผักก็มาเต็มลูกชิ้นก็ล้นล้น

คือต้องบอกว่าคุณพี่เขาบอกว่าเขาอยากจะขาย

แค่อยากจะช่วยส่งต่อความอิ่มอร่อยให้กับผู้คน

ซึ่งทุกวันนะคะจะบอกว่าลูกค้ามาแน่นร้านมากเลยวันหนึ่ง
ขายได้ไม่น่าต่ำกว่าวันละสี่ร้อยจานนะคะ
คุณดูสิเขาตักให้เยอะจริงนะอันนี้พูดจริง

ฉันบอกเอาน้อยเพราะทานไม่หมด

ดีจริงคุณเห็นแบบนี้นะคะ
บอกเลยว่าไปมหาสารคามแล้วไม่ไปลองไม่ได้
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะแถวถนนสายสองศูนย์
มหาสารคามวาปีปฐุมแวะเลยลงไปกินกันได้
ร้านข้าวแกงยี่สิบบาทอยู่ตำบลแวงนั่ง

รับรองว่าอิ่มอร่อยถูกใจสะอาดสบายกระเป๋าด้วย

ขายของในราคาประหยัดก็ช่วยเหลือหลายคนนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีรายได้ไม่มากพอ
ลองมาทานอะไรที่มันประหยัดประหยัดแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน
คือจริงบางคนบอกว่ามันมีเงินแค่นี้จำกัดนะ
เราต้องใช้กินในหลายมื้อ
มื้อนี้ยี่สิบบาทแล้วมันก็เจอร้านที่มันถูกอะ
ทำไมเราจะไม่ทานมันก็ช่วยประหยัดไปได้อีกตั้งมื้อ
หรือว่าแม้แต่เราถ้ามีเงินเยอะแยะเหลือมากมาย
ก็ไม่จำเป็นต้องกินแพงกินฟุ่มเฟือยก็ได้
ยี่สิบบาทก็อิ่มท้องเหมือนกันได้หลากหลายด้วย

ชวนคุณชนะไปเนี่ยหูประหยัดกว่านั้นอีกนะ

ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้กระเป๋าเลยฉีกขาดสบั้นหมดแล้ว

อย่างหนึ่งก็คือแรงบันดาลใจในการขายอาหาร
เขาบอกว่ามีสามสิบบาทแล้วไปซื้ออาหารสามสิบห้าบาท

มันคล้ายกับแรงบันดาลใจของ